นี่คือสภาพหน้าบ้าน ห้องที่บอกเมื่อกี้ว่า ไม่มีผ้าม่าน เนี่ยเป็นแบบเนี้ย
นี่คือรีสอร์ทราคา เก้าพัน บาท นี่คือฝา ชักโครก ที่ต้องถอดออกมา
เพื่อที่จะตักน้ำใส่
นี่คือสภาพหน้าบ้านห้องที่บอกเมื่อกี้ว่าไม่มีผ้ามานเนี้ยเป็นแบบที่จะต่อทางเก้าคันฝ่ายนี่คือภาพหน้าบ้านหักโภคที่ต้องคอดออกมา
นี่คือสภาพหน้าบ้านหักโภคที่ต้องคอดออกมา
นี่คือสภาพหน้าบ้านหักโภคที่ต้องคอดออกมา
นี่คือสภาพหน้าบ้านหักโภคที่ต้องคอดออกมา
นี่คือสภาพหน้าบ้านหักโภคที่ต้องคอดออกมา
แต่ ทางเราก็ถามว่าอ้าวแล้วทำไมทำไมบ้านตัวจริงกับในรูปไม่เหมือนกัน
เจ้าของก็ตอบมาว่า ก็ถ่ายไว้ตั้งแต่สมัยตอนสร้างเสร็จใหม่ๆ
ซึ่ง คือเหมือนการปัดความรับผิดชอบนะฮะ อันนี้ก็ไม่โอเคเหมือนกันกับเจ้าของบ้าน
อยากจะฝากเป็นอุทาหรณ์ให้ใครหลาย ๆ คน เวลาจะ เช่าบ้านเอ่อเวลาจะไปเที่ยวอย่างเงี้ยนะครับ
อยากจะให้เช็คให้ดีๆนะครับ อ่านรีวิวเยอะๆ ถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงไปสถานที่จริงนะครับ
ถ้ามันไม่ไกลอะไปสถานที่จริงแล้วดูเลยไปสถานที่จริงมันดีด้วยซ้ำกับการที่เราจะได้แผนว่าเราจะทำอะไรบ้าง
ในในแต่ละวันที่เราไปเที่ยวใช่ไหมครับ ฉะนั้นแล้วคือทริปนี้เป็นทริปที่ไม่ประทับใจมากๆ
แล้วสงสารเหมือนเรา พาญาติผู้ใหญ่พาลูกหลานไป ลำบากลำบนกันเนาะไปอัตคัดขัดสนกัน
แล้วเรามันคนหาเช้ากินค่ำอะกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทกว่าจะเก็บเงินได้นะครับ
ก็ เนาะ ใจเขาใจเราเอออยากให้เจ้าของบ้านแบบ พึงปฏิบัติแบบที่อยากให้คนอื่นปฏิบัติกับตัวเองอะ
ไม่ใช่อะไรแบบนี้นะครับ ก็อยากจะฝากไว้ทั้งคนที่กำลังจะ หาที่เที่ยวนะครับ
หรือว่ามีแผนว่าจะไปเที่ยวหาที่พักหาบ้าน รวมถึงผู้ประกอบการด้วยนะครับ
รบกวนฝากด้วยนะครับ เพราะว่า เคสเคสที่ผมเจอนี่มันแย่มาก ก็คือน่าจะจำไปจนตายเลยแหละ
ก็คือน่าจะจำไปจนตายเลยแหละ